สถาปัตยกรรมไทยได้สร้างความเบาให้เกิดขึ้นด้วยการนำเอาโค้งท้องสำเภา
มาใช้ในฐานโบสถ์หรือวิหารและหลังคา เส้นโค้งแบบท้องสำเภานี้
ยังเน้นตรงปลายสุดยกตวัดขึ้นให้รับกับช่อฟ้าเพื่อสร้างความเบาขึ้นด้วย
หรือเรียกให้เข้าใจง่ายขึ้นว่าเป็นการแบ่งชั้นซ้อนของหลังคา
และสาราการประเรียนขนาดใหญ่หากทำหลังคาคลุมเพียงลาดเดียว
จะดูหนักตามขนาดของอาคารที่เป็นจริง การแบ่งชั้นซ้อนหลังคาที่มีขนาดใหญ่
จะช่วยลดความรู้สึกหนักลงได้อีกวิธีหนึ่งคือการลดมุกของหลังคาส่วนหน้า
และหลังของโบสถ์ให้ต่ำลงกว่าหลังคาส่วนโถงก็จะทำให้รู้สึกเบายิ่งขึ้นไปอีก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน